คุณผู้ชมคะเครื่องบินของสายการบินไทยเกิดขัดข้องทางเทคนิค
ต้องมีการลงจอดฉุกเฉินที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ

ตอนนี้น่าจะลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วประมาณ สี่ นาทีที่ผ่านมานะครับ
ประสบเหตุขัดข้องเล็กน้อยจากเที่ยวบินซัปโปโรถึงกรุงเทพมหานคร
ทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินคันไซของญี่ปุ่น
ณขณะนี้นะครับได้มีการซ่อมแซมแก้ไขแล้ว
และคาดว่าจะบินได้ตามปกติ
เบื้องต้นนี้กำหนดการที่จะเหยียบประเทศไทยคือ สองทุ่มสิบห้า นาทีครับ
บริษัทการบินไทยแจ้งว่าเมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที
เส้นทางซัปโปโรกรุงเทพออกจากท่าอากาศยานชิโตเซ
เมืองซัปโปโรของญี่ปุ่นพร้อมกับผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน
และลูกเรือ สิบเก้า คนขอลงจอดที่ท่าอากาศยานคันไซเมืองโอซาก้านะครับ
หลังจากนักบินพบการแจ้งเตือนระบบไฟฟ้าบนหน้าจอคอมพิวเตอร์
หลังจากตรวจเช็คระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ
เครื่องบินสามารถทำการบินได้ตามปกติ
โดยเครื่องบินออกจากท่ากาศยานคันไซในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาที
และจะถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้นะครับ